ถึงเวลาพาทุกคนไปตามหาเศรษฐีสูงวัย
หญิงใจแกร่งที่ขายสเต็กบนรถตามความฝันของลูกชาย
เห็นว่าเขาสร้างรายได้โดยไม่ต้องเสียค่าที่ด้วยล่ะครับ
ตอนนี้พี่อาร์มเขากำลังตามหาบ้านของแขกรับเชิญของเรากันอยู่
เหมือนจะเจอแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้ว เจอแล้วครับคุณผู้ชมครับเจอทั้งผมชนะและร้านสเต็กคนกลางแจ้ง
เป็นร้านอาหารแบบฟู้ดทรัคที่กำลังมาเลยนะช่วงนี้โด่งดังมากๆเลยทีเดียว
แล้วคุณรู้หรือเปล่าเห็นแบบว่า สีสันแล้วก็รูปลักษณ์ของเจ้าฟู้ดทรัคเนี่ย
ดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะ ดูล้ำๆเลย
ร้านสเต็กฟู้ดทรัคชื่อดังที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนฮึดสู้
จากแม่หัวใจแกร่งที่ต้องเสียลูกเสียงาน
แถมเจอพิษโควิดท้าโถมสุดท้ายลุกขึ้นสู้
ผันตัวขายสเต็กบนรถฟู้ดทรัคสานฝันลูกชาย
และต่อยอดสอนอาชีพจนสามารถสร้างรายได้หลักแสนเลยล่ะครับ

นั่งน่ารักยิ้มสดใสเลยทีเดียว
ทำไมถึงมาเปิดเป็นฟู้ดทรัคแล้วก็ขายสเต็กแบบนี้ครับ
ความฝันของลูก คุณลูกเขาอยากมีร้านสเต็กเป็นของตัวเอง

เป็นคนบอกว่าให้แม่คิดสูตรสเต็กที่ทำน้อยแล้วก็อร่อย
ครับ ก็กะจะขายแค่เสาร์อาทิตย์ก่อน
จะทำธุรกิจทั้งทีมันก็จะต้องมีการแบ่งหน้าที่กันใช่ไหม

โอ้โหคุณแม่ ตอนที่แบ่งหน้าที่กันใครทำอะไรยังไงบ้างครับ
ก็คุณแม่ทำสูตรอาหารคุณลูกก็ดูแลเรื่องสื่อ

นี่ไงครับโอ้น่าสนใจจริง

พอเราทำรถเสร็จได้สูตรอาหารมาแล้ว
ออกร้านวันแรกเออเป็นยังไงบ้างครับ

ค่ะเขาเขาเชิญไป

คิวยาวไปนู่นเลยอะ

เขาจะถ่ายรูปลูกค้าถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดู

ดูเป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากนะ
ใช่ไหมต่อคิวยาวเหยียดแล้วของเนี่ยผมเดาเลยนะ
น่าจะต้องขายหมดเกลี้ยง
หมดเกลี้ยงวันนั้นขายได้หมื่นกว่าบาท

แต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหนือความคาดหมายเกิดขึ้น
คืออะไรครับ ก็คือปีใหม่ขอไปเที่ยวป่า

วันนะ อ่ากลับมากลับมาวันที่ห้า ก็มาประสบอุบัติเหตุ อืม
นั่นเป็นครั้งเดียวที่พี่เมย์ได้ขายอาหารกับคุณแม่
และได้ทำร้านตามฝันของตัวเองครับ
หลังจากนั้นผ่านวันหยุดข้ามปีมาไม่กี่วันพี่เมย์ก็เกิดอุบัติเหตุ
และจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ระหว่างทางกลับบ้านเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้น
วินาทีที่รู้ข่าวแม่ตุ้มพ่อทูลหัวใจแทบสลาย
ไม่มีโอกาสแม้แต่จะร่ำลาครับ
แน่นอนพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คุณแม่ ใจมันสลายนะ
ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ซึมเศร้าประมาณสองสองอาทิตย์น่ะ
แต่ว่าคุณพ่อก็จะซึมเศร้านานกว่าแม่หน่อย
ช่วงที่แม่ซึมเศร้าก็คือไม่รู้จะทำอะไรอะ
ต้องมานั่งคิดทบทวน ว่าเราจะอยู่ยังไงอืม
จะอยู่ยังไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่เสียชีวิต

ใช่ไหมคะแล้วงานก็ไม่มีทำแล้ว
เราก็ต้องมานั่งคิดเออเรามีรถนี่
เรามีรถในลูกคิดไว้ให้แล้วใช่ไหมคะ

ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราขายบนรถดีกว่า

ใช่แล้วก็แม่ก็เลยคิดว่าเราต้องทำ
ทำแล้วก็จะต้องปั้นสเต็กของแกแจ้งให้เกิด

รถคันนี้มาจากความฝันของลูกชาย
แต่ถูกสารต่อด้วยความรักของพ่อแม่
จนวันนี้กลายเป็นอาชีพหลักเลี้ยงครอบครัว
อย่างที่พี่เมย์เคยตั้งใจไว้เลยล่ะครับ

บางคนนะบอกเอ้ยขายวันแรกสามร้อยไม่อยากขายแล้วท้อ
เฮ้ยท้อเอาไว้ให้ลิงถือ
คนไม่ถือหรอก เคลี้ยงทิ้งไปเลยแล้วก็ สู้ต่อ ถูก ถูก
วันแรกผ่านไปวันที่สองเป็นไงครับ
นี่วันแรกสามร้อยวันที่สองสามพัน
วันแรกถ้าเกิดบางคนคิดว่าเอาสามร้อยไม่เอาท้อแล้ว

คุณแม่ไม่ท้อต่อยาวเป็นเดือน

หมื่นเก้าอะคุณผู้ชม ถามหน่อยมีรายได้ต่อเดือนสูงสุดเท่าไหร่
สูงสุดถ้าหมู่บ้านนี้สูงสุดตอนนั้นคือแสนกว่า
เฮ้ยเป็นแสนนะ แค่ขายหน้าหมู่บ้านนี่เองอะ ค่ะแสนกว่า
แล้วก็นี่แม่ไม่เสียค่าที่ ใช่ไหมเพราะว่าเราขาย
หน้าหมู่บ้าน เราขับรถเนี่ยแค่หน้าหมู่บ้านเนี่ยนี่ไง
ระหว่างบ้านไปเนี่ยมันแปดร้อยเมตร

แต่คนเรามันก็ต้องสู้ต่อไปไม่ย่อท้อเนาะ
ไปขายอย่างหน้าหมู่บ้านก็ได้หรือที่ตรงไหนก็ได้ที่ไปขายประจำ
อยากเห็นแบบบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ขออนุญาตไปด้วยคนนะ ได้ค่ะยินดีค่ะไปเลย
คุณผู้ชมโอกาสดีแล้วไปด้วยกันเลยครับ
เห็นอย่างนี้แม่สายซิ่งใช่ย่อยนะครับ
มีไปขายตามอีเวนต์ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเลยทีเดียว
เคยไปไกลสุดขับขึ้นเชียงใหม่คนเดียวมาแล้วก็มี
แม่หญิงแกร่งจริงนะครับเนี่ย
ถ้าทางพี่อาร์มจะถูกใจพื้นที่หน้าร้านคาเฟ่สวย
บรรยากาศร่มรื่นร้านนี้นี่แหละครับ
ลุยเองติดต่อขอตั้งรถเองเลยนะครับเนี่ย
เอาหมูนี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเอาหมู

ก็ทำงานเสร็จก็เลยแวะมากินกาแฟที่นี่

ด้วยนะมันจะขาวข้นหวานมัน
ไม่ใช่นมข้นหวานแต่ว่ามันรสชาติดี

จัดไปเลยเอาหมูมาแจมด้วยกันที่
เอออย่างนั้นเอาหมูทานกาแฟ

เพื่อจะมาขอให้คุณแม่ตุ้มเขาตั้งขายสเต็กแท้
แต่ดันมาเจออาหมูซะอย่างนั้นดีเลย
เชิญอาหมูมานั่งคุยนั่งชิมด้วยกันไปเลยดีกว่าครับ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

ซึ่งเป็นส่วนที่คิดได้ยังไง
เราไม่ให้ลูกค้ากินไขมัน

เพราะว่าปกติจะมีวาย

แล้วก็ส่วนกะทิเนี่ยมาแทนค่านมและวิปปิ้งครีม

ก็ต้องบอกว่าเออมันมีความเป็นมีความเป็นไทยนะ เออมีความเป็นไทย แล้วก็นัวนัว อร่อยนะครับขณะเดียวกันก็แซ่บด้วย อร่อยอร่อยใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ง่ายมากเลยนะหมูนะ ก็คือวัตถุดิบในบ้านเราเนี่ยอย่างกะทิ ใครก็คิดแบบว่าเอาไปทำอาหารไทย ครับใช่
ใครจะไปรู้ครับเอามาผสมผสานทานกับอาหารฝรั่งอย่างสเต็กก็ได้เหมือนกัน
แม่ดูแม่ภาคภูมิใจมากเลยนะ
คอนเซ็ปต์ของร้านเนี่ยเขาว่ากันว่า
วัตถุดิบน้อยแต่ อร่อย มาก เอาจริงๆ อร่อยมาก

ไอ้คำว่าวัตถุดิบน้อยแต่อร่อยมากเนี่ย ค่ะ

ก็คือจาก ยี่สิบ ชนิดเหลือ หก ชนิด

จากวัตถุดิบในการทำสเต็กเกือบยี่สิบชนิด

เหลือแค่ห้าถึงหกชนิดเท่านั้น

เพื่อพิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันจ่ะ
ขอดูวัตถุดิบการทำซอสหน่อยได้ไหมล่ะครับ

ขั้นตอนแรกนะคะใส่ผงเกวี่ก่อนนะคะ
พริกไทยดำเกลือใบกะวานน้ำสะอาด

สูตรของแม่ตุ้มเนี่ยสมราคาคุยจริงครับ
ทำกินง่ายทำขายก็รวย
ยิ่งที่ย่างเนื้อย่างหมูทอดป่า
เชื่อว่าคนทางบ้านเนี่ยน้ำลายไหลกันไปหมดแล้วล่ะครับ
ว่าแม่ตุ้มมีไปออกอีเวนท์ที่ไหนขายกันบ้าง

แม่เขาก็มีเปิดสอนเหมือนกันนะครับ
แม่ตุ้มครับแม่ตุ้มเปิดสอนด้วยใช่ไหมครับ

แล้วก็ส่งกุศลให้ลูกชาย
วันที่ห้ามกราคมที่เขาเสีย ครับ
แล้วก็วันที่หนึ่งเมษาคือวันที่เปิด food truck ค่ะ ใช่ค่ะสอนฟรีค่ะ ปีหนึ่งจะสอนแค่สองครั้ง ถ้าสนใจจะมาเรียนกับคุณแม่
ตัวอะไรยังไงบ้างครับ ถ้าเป็นคอร์สสอนฟรีเนี่ย
ก็คือลูกศิษย์หารค่าหารค่าวัตถุดิบกันเอง

ก็มาแค่สมุดโน้ตกับผ้ากันเปื้อน

ใช่ค่ะแล้ว แล้วก็มีวัตถุดิบกลับไป นี่
ให้ไปฝึกมือที่บ้านอีก

กี่เมนูที่เขาสอนครับ แปด แปดเมนูค่ะ

ขออีกนิดนึงนะคุณแม่ จากวันนั้นวันที่เราต้องเจอกับเรื่องเศร้า
ที่ลูกชายเสียไปหลังจากขายกันได้เพียงแค่วันเดียว
มาถึงวันนี้เหมือนกับว่าสารฝันต่อให้กับลูกชายที่เสียไป

ก็ทุกวันนี้ก็จะคุยกับเขาทุกวันนะคะ
ก็จะบอกเขาว่าวันนี้แม่ทำให้ทำให้เมย์ได้แล้วนะ
แล้วก็แม่ก็ทำให้เมย์เนี่ยทำให้เกิดการยอมรับได้เยอะขึ้น
ตอนนี้หลายคนเขาเริ่มยอมรับเรา
แล้วก็หลายคนก็บอกว่าอร่อย
ครับ เนี่ยฮะโอ้โหเป็นการสานต่อความฝันของลูกอย่างแท้จริง ค่ะ
เสมือนหนึ่งว่าเมย์เนี่ยยังอยู่นะ

เพราะว่าแม่แม่ยังใช้เมย์เป็นสัญลักษณ์ในการ ต่อสู้ ใช่ ใช่
เป็นสัญลักษณ์ในการทำงานทุกวันนี้

เพื่อตัวเองเพื่อเมย์แล้วก็เพื่อคนอื่น
นี่คือความหมายของเศรษฐีป้ายแดงวันนี้
สุดยอดเลยครับ ขอบคุณค่ะ

สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณยินดีครับและเนื่องในโอกาสที่รายการเศรษฐีป้ายแดง
ครบรอบหนึ่งปีแม่ตุ้มเลยมีของขวัญพิเศษมามอบให้กับคุณผู้ชมครับ
กับการแจกคอร์สเรียนทำสเต็กฟรีหนึ่งรางวัล
ในกิจกรรมนี้ว่าทำไมคุณถึงอยากเรียนทำสเต็กกับแม่ตุ้มเหตุผลของใครโดนใจทีมงานมากที่สุด
รับคอร์สเรียนทำสเต็กไว้ประกอบอาชีพหาเลี้ยงปากท้องไปเลยครับ